กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเห็นชอบให้สถานพยาบาล

แล้วก็เพิ่มโอกาสในการแก้ปัญหาของประชาชน

ด้วยวิธีการเก็บตัวอย่างเชื้อจากจมูก

ซึ่งค่อนข้างจะแม่นนะอันนี้ไม่ใช่ไม่แม่นนะ
ซึ่งกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์แนะนำว่าการใช้ชุดตรวจอย่างนี้

เขาจะมีหลอดน้ำยาที่สกัดในหนึ่งชุดเนี่ย

แล้วก็หมุนแล้วก็บีบอย่างน้อยห้ารอบ
อ่าหมุนกลับไปกลับมาหมุนกลับไปกลับมา
แล้วก็หยอดน้ำยาลงในตลับทดสอบตามจำนวนที่ชุดตรวจกำหนดนะครับ
แล้วก็รอผลให้น้ำยาเนี่ยตามช่วงเวลาสักสิบห้านาที
ชุดตรวจก็กำหนดไว้สิบห้าถึงสามสิบนาทีนั่นแหละแล้วก็อ่านผล
ปรากฏว่าหลายคนตรวจเจอถ้าตรวจเจอคุณมั่นใจก่อนเลยว่าเจอแน่

เพราะถ้ารับปิดเทสเจอนี่คือเจออยู่แล้ว

นะครับหากผลออกมาเป็นบวกแถบปรากฏเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นสองแถบ

แถบทดสอบแล้วก็แถบควบคุม
ถ้าผลเป็นลบเนี่ยจะปรากฏเฉพาะแถบควบคุมจะขึ้นมาขีดเดียว

แล้วก็ผลใช้งานไม่ได้จะไม่มีแถบควบคุมปรากฏขึ้นเลย
แล้วก็ทราบผลรวดเร็วเหมาะสำหรับคนทั่วไปใช้งาน
เพื่อคัดกรองเชื้อสำหรับผู้ต้องสงสัยแล้วก็ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการป่วยเนี่ยนะครับ

การตรวจแบบวิธีนี้ไม่สามารถตรวจหาเชื้อโควิดที่มีปริมาณน้อยได้

อืมก็ถึงบอกว่าถ้าตรวจเจอน่ะเป็นแน่

ถูกนะครับซึ่งหมายความว่าหากคุณเพิ่งติดเชื้อ
หรืออยู่ในระยะฟักตัวของโรคเนี่ยอ่า

จริงแล้วมันขึ้นอยู่กับบุคคลที่ทำการตรวจ
เขาถึงบอกว่าฉันถึงบอกว่าโอเคใช้อะดี

คือปกติเนี่ยคือถ้าไม่พบเชื้อเนี่ย

เราต้องซื้อกันเนี่ยชุดทุกวันนี้มันชุดละสามสี่ร้อยบาท

ลาซาด้าอยู่ที่สองร้อยหกสิบใช่ไหม

อันนี้ก็คำถามที่กำลังตอบถามกันอยู่เหมือนกัน

ใครที่จะเผยแพร่เรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่เราพูดแบบช้อปปี้ลาซาด้าขาย
เผยแพร่ข้อความอันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวัดกลัว
หรือมีเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารจนเกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉิน
และกระทบต่อความมั่นคงของรัฐไทยแองจี้นะครับ แม้จะเป็นความจริงแม้จะเป็นความจริง นะฮะหล่อนก็มีความผิด หล่อน ก็มีความผิด นะผิดว่าถ้าเสนอข่าวข้อเท็จจริงไม่ถือว่ามีความผิดแต่ถ้าสมมติแบบเอาจริงๆไม่ก็บอกว่า คุณแม่อ่านตัวเองฟังหรือเปล่าโอ้โ ฮ ครับผม เออ
คือนี่จำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
เมื่อถามว่าการกำหนดเช่นนี้มันเป็นการกำจัดจำกัดเสรีภาพประชาธิปไตยหรือเปล่า
ในการนำเสนอข่าวสารคุณวิศนุบอกว่า
ข้อความดังกล่าวเนี่ยนะฮะลอกมาจากพรกรฉุกเฉิน
ถ้าเป็นการจำกัดเสรีภาพก็ขัดกับรัฐธรรมนูลมาตั้งแต่ตอนออกพรกรฉุกเฉินแล้วสิ
ส่วนข้อกำหนดดังกล่าวเนี่ยจะใช้เวลาสิบสี่วันครับ
เว้นแต่ประเมินสถานการณ์ความเหมาะสมต่อไป
ผู้ที่เกี่ยวข้องเขาประเมินอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
โดยดูได้จากตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตนั่นเอง
ถูกต้อง นะฮะ อันนี้ ไม่เขาอาจจะกังวลในเรื่องของข่าวต่างๆคุณแม่ที่เข้ามาตอนนี้ว่า
เดี๋ยวผิดเดี๋ยววัคซีนได้ไม่ได้อะไรอย่างนี้ไง
แล้วเดี๋ยวประชาชนอาจจะเข้าใจคาด
แต่วันนี้เราก็มีคำถามถูกไหมหลายคนบอกว่าฉีดไข้ได้ไหม
ทางหมอก็บอกว่าเขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเห็นไหมคุณแม่มันตีความหมายไม่เหมือนกันไง ถูกไหมพี่เมย์ ยังไม่มี การวิจัยรองรับ อืม ฮึ ใช่
ถูกนี่แอบเล่าได้ไหมคะนี่เป็นเรื่องที่ประสบพบเจอจริง
พอดีญาติลูกพี่ลูกน้องคุณแม่เขาติดโควิดเด็กกว่ารถเมย์นะท้องแปดเดือน
ยังไม่มี เพราะว่าลงไปโรงพยาบาลสนามด้วยความที่พอแบบคันแบบอายุเยอะแล้วแบบใกล้คลอดอะไรอย่างเงี้ย
พอไปอยู่โรงพยาบาลสนามเขาก็จะมีความกังวลเรื่องที่ว่าไม่รู้ว่าจะมีการคลอดตอนไหน
โรงพยาบาลสนามอาจจะไม่เพียงพอในขณะที่โรงพยาบาลเองที่เป็นโรงพยาบาลเลยค่ะก็คือเต็ม
ไม่มีเตียงเลย เอออะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็จะต้องตอนนี้เขาก็รออยู่คนท้องเขาบอกมีหลายเคสมากที่เป็นคนท้องแล้วยังรอเตียงเหมือนกัน
เยอะมากเมเมื่อวานนี้คนโทรมาหาฉัน คนอายุเยอะก็เยอะเด็กเล็กก็เยอะอะไรอย่าง
มันจะออกมาเป็นยังไงยาจะเป็นยังไงที่วัดออกซิเจนจะไปหาที่ไหน
เพราะเมื่อเรากักตัวเขาปุ๊บข้าวปลาจะกินกันยังไงนะฮะ
ในที่สุดแล้วเนี่ยชุดละสี่ร้อยสมมุติจะต้องตรวจสามครั้งก็พันกว่าบาท
ใครจะช่วยเราออกหรือทำให้ราคามันถูกลงกว่านั้นได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อันนี้ขอวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า
วันนี้คือตัวเลขมันควบคุมไม่ได้แล้วล่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป